พูดถึงป่าคำชโนธในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเกาะลอยน้ำ
ทำให้หลายคนนี่เดินทางไปขอพร

เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ตลอดเส้นทางการเข้าสู่คำชโนธ
ทำให้เป็นแหล่งที่หารายได้ของชาวบ้านในพื้นที่นั้น
ก็คือการทำบายสีขายค่ะ
บายสีพญานาคสวยงามมาก

เป็นงานฝีมือมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ
วางขายตลอดสองข้างทางถนนสายบ้านสันติสุขตำบลบ้านดุง

ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่เกาะคำชโนธ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวังนาคิน

ทุกวันนะคะจะมีคนเดินทางไปกราบไหว้จำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดยาวต่างนะคะ
โดยจะต้องแวะซื้อเครื่องบูชาจำนวนมากก่อนนะคะก็คือพานพานบายสีนะคะ
ทำให้ชาวบ้านเกือบสามสิบครอบครัวตอนนี้มีงานทำ
มีรายได้อย่างต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ครับ
ซึ่งนายเวียระพินิษมนตรีชาวบ้านสันติศุขบอกว่า
จำหน่ายเครื่องบูชามานานนับสิบปีแล้ว
เป็นที่เป็นต้นความคิดทำบายสีจากใบตองเป็นรูปพญานาค

ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวงมาลัยเป็นทูบเทียนต่างนะคะ
แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนให้เป็นพานบายสีดูบ้างนะคะ
ปรากฏว่าขายดิบขายดีทำไม่ทันเลย
เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะ
ทำให้ชาวบ้านหลังอื่นหัดทำบ้าง
จะได้ไปขายบ้างแล้วก็แบ่งพื้นที่กันขาย
ทำให้ตอนนี้มีมากกว่าสามสิบร้านแล้ว
โอ้โหสวยงามมากนะคะสำหรับพานนี้นะคะ
บายสีพญานาคที่นี่จะมีทั้งขนาดใหญ่มาก
ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กตามความต้องการของลูกค้า

ส่วนมากทำจากใบตองตานี
ที่สั่งไปจากจังหวัดหนองคายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
บอกใบตองตานีเหนียวทำง่าย

ขนาดใหญ่ก็จะมีพญานาคแบบเก้าเซียนนะ
หรือว่าจะมีเจ็ดเซียนหรือว่าจะมีเสียนเดียว
แล้วแต่ที่เราจะเลือกสรรได้นะครับ
ซึ่งคุณลูกค้านี่สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ
เพื่อที่จะทราบว่าพานที่บายสีที่จะนำไปไหว้
ไปไหว้เพราะว่าวัตถุประสงค์ใด
วัตถุประสงค์ต่างนี้ก็จะแตกต่างกันไป
เล็กใหญ่สั่งได้หมดนะคะ
สำหรับช่วงที่ชาวบ้านจะมีรายได้มากเป็นพิเศษ

หรือว่าวันหยุดยาวไปเที่ยวกันด้วยนะคะ
ชมความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้
ไปดูความลี้ลับแล้วก็ไปไหว้ขอพร
แก้บนขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ทำให้ชาวบ้านตอนนี้นะคะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเลย นะครับ